ต้องบอกว่าคดีนี้น่ากลัว

อย่าไปยุ่งเลยนะฮะจะพนันแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ
มีเยาวชนชายคนหนึ่งอายุสิบหกปีนะครับ
บุกเข้าไปในบ้านของคุณครูวัยเกษียณสองคน

จะไปขโมยของนะครับติดหนี้พนันออนไลน์
สุดท้ายครูเขากลับมาเจอเนี่ยมีการต่อสู้กัน
นี่แทงคุณครูเขาบาดเจ็บสาหัสนะฮะ เลือดเนี่ย

แล้วก็หนีไปตำรวจไล่ตามจับตัวจนได้นะครับ
สารภาพบอกว่าหาเงินใช้หนี้พนันออนไลน

หลังจากที่ก่อเหตุที่บ้านของคุณครูแล้วเนี่ย

ตำรวจกับกู้ภัยห้าสิบกว่านายนะครับ

คือใช้มีดแทงเจ้าของบ้านเจ็บสาหัสไปสองคนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งตะบนบ้านคล้อง
หลบซ่อนตัวอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปีนะฮะตระเวนลักทรัพย์แล้วไปถึงบ้านของคุณครูนะฮะ
จังหวะนั้นเจ้าของบ้านเป็นครูวัยเกษียณแล้วกลับมาพอดีมากับเพื่อนสองคน
ก็เลยเห็นพยายามที่จะเนี่ยฮะ ต่อสู้ห้ามปรามคนร้ายคนร้ายแทงใส่บาดเจ็บสาหัสทั้งสองคน
นี่ผู้ชายคนนี้ครับ คนเจ็บคือนางสาวมลิสานพคุณอายุหกสิบสี่ปีนะครับเป็นอดีตครูของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เป็นเจ้าของบ้าน ถูกเยาวชนชายคนนี้แทงเข้าที่แขนขวาแทงเข้าที่ศีรษะด้วยนะฮะ
แทงเข้าหลังด้วย อีกคนนึงเป็นเพื่อนนะฮะชื่อนางสาวสิริพร อภิพงศธรอายุหกสิบ
เป็นเพื่อนที่มาอาศัยอยู่ด้วยกันถูกคนร้ายแทงเข้าที่แขนขวากับศีรษะ
คือตอนนี้ทั้งคู่พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับแต่ยังต้องอยู่โรงพยาบาลนะฮะ
ที่โรงพยาบาลโพธารามเพราะว่าเจ็บหนักทั้งคู่นะครับ
พันตำรวจเอกสมมาตรจันทรัฐภูมิกับการสพโพธารามกับชุดสืบสวน
วันนี้ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมในบ้านหลังเกิดเหตุ นี่ฮะ แล้วก็ไปขอบคุณเจ้าของร้านอาหารที่แจ้งเบาะแสด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนที่หลบหนีเนี่ยหนีไปซ่อนตัวในร้านอาหารแถวหมู่บ้าน
เจ้าของร้านเขาแจ้งเบาะแสจนสามารถไปติดตามจับกลุ่มตัวได้ทันควัน
เจ้าของร้านบอกว่าเห็นคนร้ายเนี่ยวิ่งหนีมาแล้วมาซ่อนตัวอยู่ที่ร้าน
แต่ตอนนั้นโอ้โหถือว่าเขาสติดีมาก
เจ้าของร้านบอกว่าผมทำเป็นไม่เห็น คือตอนนั้นตกใจด้วยกลัวด้วยนะ
เห็นวิ่งเข้ามาแล้วแล้วก็มาหลบซ่อนตัวอยู่รู้ว่าคนร้ายแน่แต่ผมทำเป็นไม่เห็น
แล้วก็หาจังหวะโทรแจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็มาจับตัว
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำผู้ต้องหาแล้วนะครับ
เยาวชนชายวัยสิบหกปีคนนี้สารภาพว่าติดพนันออนไลน์
ต้องหาเงินไปใช้หนี้พนันออนไลน์
ก่อนหน้าที่จะก่อเหตุที่บ้านหลังนี้ไปยืมรถเพื่อนจากประจวบคิริขัน
ตะเวนขี่ไปลักทรัพย์ในพื้นที่เพชรชบุรี
แล้วมาที่โพธารามราชบุรีขโมยโน้ตบุ๊กมาเครื่องหนึ่ง
แล้วไปก่อเหตุที่อำเภอบางแพรแต่ยังไม่พอฮะยังได้ของไม่พอ
ระเวนหาบ้านที่ไม่มีคนอยู่อีกขี่จักรยานยนต์ไปเรื่อย
มาถึงบ้านของคุณครูนะบ้านหลังนี้เห็นว่าไม่มีคนอยู่
ก็เลยเข้าไปรักทรัพย์สุดท้ายเจ้าของบ้านกับเพื่อนกลับมาพอดี
เขาก็เลยตะโกนห้ามแล้วก็มีการต่อสู้กัน
ก็เลยเอามีดพับที่พกติดตัวมาด้วยจ้วงแทงใส่เจ้าของบ้านกับเพื่อน
จนเขาล้มฟุบจมกองเลือดแล้วก็หลบหนีไปที่ร้านอาหาร
นี่ตำรวจแจ้งสามข้อหานะครับก็คือเรื่องของอาวุธนะครับ
อาวุธมีดอะไรพวกนี้นะครับบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
คือติดพนันออนไลน์ถึงขั้นตระเวนได้หลังนึงไม่พอต้องตระเวน
แบบโอ้โหตะเวนเรื่อยเลยนะฮะ โอ้โหน่ากลัวจริงนะ